เขาชื่อนายสักกรินเป็นนุ่มอำเภอพุนพิน

เขาถูกตำรวจจราจรเรียกตรวจ
แล้วเขาก็โดนไปหลายข้อหาเลยนะคะ
เขารวมแล้วค่าปรับเขาบอกมันเยอะไป
เขาก็เลยพูดคุยกับตำรวจสักพักหนึ่ง

ท้าตำรวจต่อยนะคะโดยนัดวันลอยกระทง
เขาถ่ายคลิปช่วงนี้ไว้ด้วยนะและโพสต์เขาเนี่ยจะประกอบอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
คนไม่มีทางสู้เนี่ยไปเดี๋ยวไปตรง
นี่เลยก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใครก็ได้ตรงเนี้ย นะเอาไหม มา ไม่ต้องขึ้นนี่เอา ขึ้นเวทีขึ้นเวทีวะ

น่วมขัดเชื้อนี่ผมอยากให้เตะ ได้ได้ได้ได้ ได้ได้มามามา มา ชกกันหน้า เอาขาดเชื้อนะ ตีลอยกระทงนี่ เดี๋ยวยืนโขดิเดี๋ยวพี่ได้ วันลอยกระทงนะ
เออมา นี่นะถังเปนี่เลย ใครก็ได้ ตรงเนี้ยเต้นที่เปลี่ยนคนก็ได้ซ่องคนหนุ่มนึ่ง

นะ ได้เอานี่

ถือเติ้ลกันเดี๋ยวเคี่ยนกันเลยมา

คาดเชือกเลย โอ้สายโหดด้วยนะคะคาดเชือกนี่คือ เออคาดเชือกเลย
เอาที่ที่บริเวณมือเนี่ยเขาจะไม่ใส่นวม
จะพันผ้าเฉย สองลุมหนึ่งก็ได้
แต่ก็มีความน่ารักที่ไม่ได้อารมณ์ร้อนลงมือเลย
มีการนัดกันให้ไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอ
ฟังแล้วเราขำเราก็พูดน่ารักไงภาษาใต้
แต่ช่วงนั้นเขาก็น่าจะขำกึ่งหนึ่งไม่ขำกึ่งหนึ่งแหละ
ในส่วนที่ไม่ขำนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของค่าปรับ
เขาโพสต์คลิปนี้ไว้นะคะนอกจากนี้โพสต์

ข้อหาขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาตใช้รถไม่เสียภาษี
ไม่ได้แสดงสำเนาคู่มือรถใช้รถที่ไม่จัดให้มีพรบ.

ผมว่าห้านะหนึ่งสองสามเอาสี่ใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกใบเสร็จเสียค่าปรับไปสามร้อยบาท
ชื่อนายสักกรินอินสุวรรณเขียนข้อความลักษณะตัดเพาะที่ถูกตำรวจ
จับมอเตอร์ไซค์ของเขาหลายข้อหาแล้วก็ปรับไปเยอะเลย
เขาบอกตำรวจเป็นคนจังหวัดอื่นทั้งนั้นแหละ
กล่าวหาว่ากลั่นแกล้งเขารังแก่เด็ก
รังแก่คุณไม่มีทางสู้ช่วงช่วงต้นของคลิป
เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินนะเขาบอกรังแก่คนไม่มีทางสู้
เขาก็เลยขอนัดต่อยกันตัวต่อตัวหรือรุมเขาก็ได้

แล้วก็นัดให้ไปเจอกันในงานลอยกระทง
คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์สองฝั่ง
ฝั่งแรกเห็นใจในสักกรินคนทำงานได้วันละสามร้อย
ถ้าเขาเสียเงินไปก็คือเสียเงินวันนั้นไปเลยนะ
อีกหนึ่งฝ่ายเห็นใจตำรวจที่ต้องจับกลุ่มเกิดขึ้น

ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจโท
เสวีเวทพิทักษ์รักษาการผู้กำกับการโรงพักพุนพินออกมาแถลงค่ะ
บอกว่าสิบตำรวจโทคันชิตอนุรักษ์ผู้บังคับหมู่จราจรในคลิป
ได้แจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายสักกรินในข้อหาโพสต์ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
เพราะว่าเขาถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลงในโซเชียลมีเดียไงคะ
และการกล่าวหาว่าตำรวจกลั่นแกล้ง
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่บอกไม่จริง
การตั้งด่านตรวจขันวินัยจราจรไม่เคยเลือกปฏิบัติ

เพื่อไม่ให้ตำรวจเสื่อมเสียต่อไป
แล้วก็ยืนยันว่านายสักกรินมีความผิดจริง
เกี่ยวกับเรื่องของไม่พกใบอนุญาตต่างนั่นแหละค่ะ
ถ้าไม่อยากโดนจับก็อย่าทำผิดเนอะ